ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้อง
ของคนอยากรวย กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ครับเราขับรถมากว่าเจ็ดสิบกิโล มากินก๋วยเตี๋ยว เรือ อ่า เดี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยว
เรือในอายุทยาเนี่ยหนูจะบอกว่ามันมีประมาณ
พันห้าร้อยล้าน แต่เฮียพามาอะไรที่หนูร้อนมากตอนนี้ ล้านล้านกว่าล้าน

เขาขายเนี่ยรายได้ต่อเดือนนี้จับเงินแสนได้เลย

ตามมาดูกันดีกว่าว่าเขาทำไงเขาขายกันได้ยังไงนะครับไป
รถรถยังไงอะยังไงอะ ไป สละชีพ

ร้านฟาโลควันโกหม้อ
ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดเจดีแดง
ก่อนถึงพะเนียดคลองช้างอายุทยา
เจ้าของร้านคือน้องไมโลและน้องหมวย
นี่แหละครับชามละสิบสองบาทจุก
ทั้งลูกชิ้นและหมูกรอบเน้น
หรือจะเป็นชุดเกาเหลาหม้อไฟ
ทั้งหม้อเนี่ยครับราคาเพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เห็นแล้วก็น่ากินมากเลยล่ะครับคุณผู้ชม

อันนี้ก็คือแบบสั่งเป็นพิเศษเลยอย่างเงี้ยค่ะ
พิเศษเลยพิเศษจริง
ราคาถูกด้วยหาที่อื่นไม่น่าจะได้แล้วนะ
ด้วยคุณภาพและราคาที่แสนถูก
ทำให้ร้านนี้เนี่ยคนแน่นตลอดทั้งวันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
พอบ่ายโมงปุ๊บของหมดก็ปิดร้านเลยล่ะครับ

หรือไม่ใช่แค่ขายเฉพาะรายการมาสิบสองบาท

ปกติก็สิบสองบาทตั้งแต่เปิดร้านแล้วครับ
เปิดร้านมาหกปีก็สิบสองบาทมาตั้งแต่แรกเลยครับ

ก็คือลูกค้าลูกค้าได้เราก็ได้

โกหม้อคือเราใช้ฟืนมันก็จะทำให้เกิดควัน
ควันมันก็เลยขึ้นมาโกอยู่ที่หม้อก็เลยเป็นฟาโลควันโกหม้อ

เดือนนึงเนี่ยจริงไหมที่ได้จับเงินแสน

กินน้อยอย่างนี้เห็นกินน้อยอย่างนี้แต่ว่าได้เงินแสนนะคะ

ได้ น้ำตาไหล
ร้องเพลงคอจะแห้ง
คอจะแห้ง แห้งเลยยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย หนูขอสั่งได้ไหมคะ บะหมี่หนึ่งชาม

อะไร อุ้ยลอกเลียนแบบอะ โอเค บะหมี่ด้วยเหมือนกันหนึ่ง อะงั้นเส้นเล็กก็ได้อะ บะหมี่
ขายถูกอย่างเดียวแต่ถ้าไม่อร่อยคนไม่ติดใจลูกค้าก็คง
เนี่ยให้เฮียป้องและน้องจ๊ะลองชิมดูหน่อยสิว่าก๋วยเตี๋ยว
ชามสิบสองบาทรสชาติจะเป็นยังไง ลงลง ลงลง ลงลงลงไป ทำไมเงียบอะฮาไหมทางบ้านฮาตัวแข็งแล้วเนี่ย ล่าสุดไม่เป็น
นะคะพระเอกล่าสุดจะเป็นตลกนี่ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กระซิบมาจะลงหม้อจะลงหม้อ เดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาหยุดเองชามที่หนูกินเนี่ยสิบ สองบาท ชามนี้มีไข่หนึ่งลูกสิบเก้าบาท ของเฮีย ยี่ ยี่สิบบาท นี่ไง ลงหม้อไง จ้ะ อ่า ครับเพิ่มมาอีก นิดเดียวเอง ครับแน่นๆไปด้วย หมูกรอบ อะหม้อไฟ หม้อไฟเป็นหม้อละสี่สิบ คืออยากให้เห็นในหม้อมากนะเฮีย เยอะมากนะ มันไม่ไม่ควรสี่ หน่อย เออ
ในกรุงเทพไม่มีแล้วนะ กรุงเทพหม้อนี้ประมาณหมื่นห้า ไม่มีน่าจะหม้อนี้ก็มีแบบอะแปดสิบร้อยหนึ่งต้องมีนะ

กลิ่นของความหอมพิเศษที่จากเตาแก๊สจะไม่มี

คือแบบใครที่เคยอยู่บ้านนอก
แบบจ๊ะเนอะเรามาอยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
เราอะห่างจากรสชาติแบบนี้มานานมากแล้ว
พอคุณมาถึงเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเออรสชาตินี้แหละที่ฉันต้องการ
ทุกอย่างมันอร่อยละมุนทุกอย่าง

เยอะมาเยอะส่วนมากของผมจะไปกรุงเทพมาจากกรุงเทพสมุทรประการ

แต่ที่สำคัญจะบอกว่าใครที่ได้มากินหมูกรอบเขานะคะ
คือมันอร่อยมากเพราะว่าเขาทำเอง
แล้วเขาเนี่ยทอดหมูกรอบตั้งแต่ตีสองวันหนึ่งเนี่ยทอดหมูประมาณกี่กิโลคะ
จันทร์ถึงศุกร์จะเป็นยี่สิบห้าถึงสามสิบแต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะเป็น

แต่จะบอกว่าเฮียเขามีวิธีนะการทำหมูกรอบ

ใจเย็นนะครับเฮียป้อง
ก่อนที่เราจะไปทำหมูกรอบกัน
เพราะได้ข่าวว่าที่ตลาดองค์พระปฐมเจดีแห่งนี้เนี่ย
มีร้านรัดหน้าเจ้าเก่าที่เปิดมาแล้วกว่าห้าสิบปี
นั่นก็คือร้านจั๊วรัดหน้ายอดผักที่ขายดี
ขนาดลูกค้ามายืนรอซื้อต่อคิวยาวขนาดนี้เลย
เห็นว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใช้หมูเป็นร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียวล่ะครับ
ซึ่งพอมาถึงก็เจอเฮียจั๊วกำลังจะทำน้ำรัดหน้าอยู่พอดีพอดี
งั้นให้เฮียจั๊วเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าราดหน้าสูตรเฮียจั๊วเนี่ยทำยังไงบ้าง

พอใส่น้ำมันแล้วใส่เครื่องเจียวให้หอมเลยนะ
ซึ่งเครื่องแกงที่ใช้อยู่นี่นะครับก็จะเป็นสูตรเด็ดของทางร้าน
โดยเทคนิคจะอยู่ที่การเจียวที่จะต้องคนอยู่แบบนี้ไปเรื่อย
จนเครื่องแกงหอมเกลี่ยมได้ที่
จากนั้นก็เติมน้ำซุปลงไปจนไฟลุกแบบนี้
พอเนื้อหมูและไก่เริ่มสุกก็จะเติมแป้งมันลงไปผสมเล็กน้อย
เพื่อให้น้ำราดหน้ามีความหนืด
ไว้ก่อนอีกส่วนหนึ่งก็คือลูกชิ้น
ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ทำให้ราดหน้าของเฮียจั๊วไม่มีใครเหมือน
โดยที่ลูกชิ้นจะต้องต้มในน้ำซุปแยกต่างหากให้สุกก่อน
แล้วถึงจะเอามาเทรวมกับน้ำรัดหน้าที่พักไว้นั่นเองล่ะครับ
ถ้าถ้าเขาไม่ได้สั่งแยกเราก็รวมให้เขาเลยถ้าแยกก็หมูก็ตักหมูอย่างเดียว ได้
เห็นวิธีการทำกันไปแล้วแบบนี้ก็สงสัยขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะครับว่า
สูตรการทำราดหน้าแบบนี้เฮียจั๊วไปเอามาจากไหนล่ะครับ
คนเก่าคนแก่ก็แนะนำเราก็มาผสมผสานเองไง
ก็เลยเป็นสูตรขึ้นมาเองทีแรกมันก็ไม่ work อะ
ก็พัฒนาไปเรื่อยปรับไปเรื่อยปรับไปเรื่อยจนเข้าที่
ก็มีมั่งมีบางคนมันไม่ถูกปากก็หวานไปมั่งใช่ไหม
อย่างอื่นก็ไม่ได้ติก็รับฟังอะเราไม่ได้โต้ตอบ
ความพอดีเนี่ยเราอาศัยคนส่วนมากจะไปยึดติดกับคนแค่คนสองคนเนี่ย
ครับ ลูกชิ้นหมูที่เนี่ยผมเจ้าแรกเลยใส่ลูกชิ้น
ลูกค้าเคยถามไงมีลูกชิ้นไหมเราก็มีไอเดียว่า
เอาโอเคใส่ลูกชิ้นด้วย แม่เรียกว่ารับเอาความต้องการ
เยี่ยมไปเลยนะครับ
แล้วเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดใจ
จนต้องมายืนต่อคิวรอซื้อเนี่ย
อยู่ที่อะไรล่ะครับเฮียจัว

เวลาเจียวต้องให้หอมหมูหมัก
คือเอามาวันนี้ต้องหมักค้างแล้วใช้พรุ่งนี้

คือให้มันนุ่มอะส่วนมากจะเป็นสะโพก
มันเป็นเนื้อแดงเยอะแล้วก็น่าจะเป็นปริมาณอะ
ผมขายไม่แพงคนกินก็บอกว่า
ถูกจานละสี่สิบบาทเยอะขนาดนี้ไม่มี
เนี่ย ตอนนี้กำลัง fever กำลังดังอะ
เพราะว่าออกโซเชียลเยอะส่วนมากลูกค้าจะลงให้
ภูมิใจอะ ก็ไม่นึกว่าจะได้ขนาดนี้

ส่งเสียให้เราเรียนตอนนี้จบปริญญาไปห้าคนแล้ว

แหม น่าภาคภูมิใจตามเฮียจั๊วไปด้วยจริงเลยนะครับเนี่ย
แต่ช่วงหน้าเราจะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า
เคล็ดลับความอร่อยของหมูกรอบร้านฟาโลควันโกหม้ออยู่ที่อะไร
พี่ไมโลจะมาโชว์หมูกรอบที่เขาบอกว่าต้มตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง
ใช่ครับตอนนั้นแม่แม่ก็ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแต่ว่าพ่อผมเสีย

หนักขึ้นครับได้ประมาณสองอาทิตย์
ก็ปรากฏว่าปอดติดเชื้อ
สรุปแล้วมันมันได้ประมาณสองอาทิตย์ก็เลยว่าเจ๊ง
ชิมก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบเน้นราคาชามละสิบสองบาทกันไปแล้ว
ช่วงนี้ก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะจะมาขอสูตรลับการทำหมูกรอบ
จากน้องไมโลที่ค้นพบวิธีการทำหมูกรอบแบบเต้าทาน
โดยไม่ต้องง้อเตาอบและไม่ต้องง้อแดด
ไปดูซิว่าเขาทำกันยังไงครับ
แม่กำลังกรอบได้ที่ทีเดียวเชียวล่ะ

พี่ไมโลจะมาโชว์หมูกรอบที่เขาบอกว่าต้มตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง
ใช่ครับต้มนี่เราไม่ได้ใช้น้ำเราใช้น้ำมันแทนครับ
ก็คือว่าเราต้องเอาหมูมาใส่น้ำส้มใส่ชูใส่เกลืออย่างนี้ครับ
ก็น้ำส้มสายชูมันช่วยให้กรอบครับแต่ว่าเกลือนี่มันอาจจะแบบว่าให้มีรสเค็มนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอทำตรงนี้หมักประมาณกี่นาทีตรงนี้พี่
ก็พอเกลือละลายปุ๊บเรารู้ว่าเกลือละลายเราก็ใช้ได้เลย

เอาด้านหลังลงแล้วก็เตาแรกจะใช้ไฟอุ่น คุณผู้ชมครับ
หลังจากทอดให้สุกหนึ่งรอบก็ต้องนำหมูกรอบมาพักไว้ให้เย็น
ใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบห้านาทีจากนั้นก็ใช้ซ่อมจิ้มให้เกิดรู
แล้วนำไปทอดอีกครั้งใช้เวลาอีกประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
จึงเอาขึ้นมาพักให้เย็นซึ่งตรงนี้ก็จะทำทั้งหมดสามรอบด้วยกัน
โดยที่น้องไมโลจะต้องตื่นขึ้นมาทำในช่วงตีสองของทุกวัน
เพื่อให้ทันขายในตอนเช้าแม่เรียกว่าใช้ทั้งความขยันและความอดทน
แต่กว่าจะมาเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบชีวิตของน้องไมโลก็ไม่ได้ง่ายเลยล่ะครับ

จะบอกนะครับว่าพี่ไมโลกว่าจะมีวันนี้เนี่ยไม่ง่ายเลย

แต่ว่าคนรอบข้างบางทีเฮ้ยเขามีนั่นเราก็อยากมีด้วย

ตอนนั้นรายได้เราเดือนละประมาณเท่าไหร่คะ

ตอนนั้นแม่แม่ก็ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแต่ว่าพ่อผมเสีย
ก็เราไม่ได้ทดแทนบุญคุณพ่อแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาทดแทนบุญคุณแม่แทนอะไรประมาณนี้
ก็เลยว่าเราก็อยู่กับแม่ก็ช่วยช่วยแม่ออกกะมาตีสี่ตีห้าก็มาช่วยขายข้าวแกงอะไรอย่างนี้ครับ
คุณแม่คือทำทำธุรกิจอาหารอยู่แล้ว ขายข้าวแกง ใช่ครับ
เดิมทีเคยขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งก็คือเขาผู้หญิงคนเดียวแต่ว่าสามารถทำทุกอย่างที่เราไม่สามารถ
เขาทำได้ด้วยเหรอแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้อ้าวแล้วพอนั่นแม่เริ่มป่วย
พอแม่เริ่มป่วยแม่เข้าโรงพยาบาลเราก็คิดว่ารักษาตัวแล้วเดี๋ยวก็หาย ค่ะ
พอมันมันไม่เป็นอย่างนั้น หนักขึ้นครับ เหมือนคุณแม่อาการหนักขึ้น
ได้ประมาณสองอาทิตย์ก็ปรากฏว่า ปอดติดเชื้อ
เพราะชีวิตมันคือความไม่แน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะหลังจากที่คุณแม่ล้มป่วย
เลยทำให้ไมโลต้องลาออกจากงานมาดูแลคุณแม่ที่โรงพยาบาล
จนในที่สุดคุณแม่ต้องจากไปเหลือไว้เพียงหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งหม้อ
และบ้านหลังน้อยหลังนี้ที่เช่าวัดมานาน
ไมโลกลายเป็นคนตกงานไร้บ้านที่อยู่อาศัยที่เป็นของตัวเอง
เขาจึงต้องดิ้นรนตัดสินใจมาขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและภรรยา
ผมจะคิดอยู่ตลอดว่าเฮ้ยผมจะต้องเนี่ยเงินมรดกสุดท้ายแล้ว
ที่แม่ผมทิ้งไว้ให้ กับหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบที่ว่ามีนะ ครับ

งอกเงยขึ้นมาจากเงินตรงนั้นกับหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบ
ใช่ก็เอาเป็นเงินต่อเงินลองดู
แล้วพอตอนที่พี่ไมโลเขาบอกอยากมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวจะตั้งร้านเนี่ย

หนูว่าเป็นคนที่อยากขายก๋วยเตี๋ยวหนูชอบ
เพราะว่าหนูเคยขายอยู่แบบกับยายมาก่อนอะไรหน้านี้อยู่แล้ว

ไมโลเป็นคนชอบกินชอบกินหมูกรอบ

ก็แบบเอาง่ายไงเฮียเพราะว่าพอเราชอบเราก็ลองมาเยอะใช่ไหม

คือเขาเนี่ยเป็นคู่ทุกคู่ยากจริง

แล้วก็เริ่มใช้หนี้ของคุณแม่ด้วยกันด้วย
ประมาณเท่าไหร่คะ น่าจะ

ค่าน้ำสามสี่เดือนค้างอยู่แบบ
มีมีแต่ว่าเราก็คือคุยได้เนอะ

แต่จะบอกว่าเห็นเขาแบบว่าเป็นคนคุยเก่งไงเฮีย
แล้วก็ดูเหมือนหมวยอารมณ์ดีนะ

นี่แล้วหน้าเหมยคือแบบว่าหน้าเหมยแบบว่า

หนูจะเป็นคนชอบท้อท้อท้อง่ายเวลาสมมุติว่า

จะไม่ว่าหนูขายไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างนี้

จะแบบรู้สึกแบบเครียด

จะมีแบบเออเครียดนิดว่าทำไมขายไม่ดีอะไรอย่างนี้

ใช่เคยมีนะตื่นมาแบบตั้งแต่ตีหนึ่ง

รู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อ
เคยมีสักแวบหนึ่งไหมที่รู้สึกว่า

หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะเจอคนที่ดีแบบนี้อีกหรือเปล่า

เมื่อกี้ก็พูดถึงเราขนาดนั้นแล้วอะพี่ไมโล

คือเราก็รักนะแต่บางทีเราก็ไม่ได้แบบต้องพูดไง

ดูแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรมีคู่ชีวิตต้องมีอย่างนี้

คนด่าก็มีนิดหน่อยแต่คนชมก็มี

แล้วตัวไปแจ้งที่ไหนที่สภ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้แจ้งความแจ้งที่ไมโลนี่แหละพอรีวิวแล้วกระแสตอบรับดีขึ้นไหม
ดีครับดีขึ้นหูต่อคิวยาวเลย
แล้วก็จากวันนั้นที่แบบว่าคนต่อแถวยาวมากอย่างเงี้ย
แล้วจนมาถึงวันนี้ที่แบบวันหนึ่งเราขายได้วันเป็นหมื่นอะ

ภูมิใจแค่มีรายการพี่มาผมก็โคตรภูมิใจแล้ว
ก็คือมันภูมิใจนะพี่ผมมาไกลมากเลยเหรอ
จากผมเคยนั่งนั่งพื้นนะปกติไม่ไม่เป็นนั่งตรงอย่างนี้
จากไม่มีโต๊ะอะ ไม่มีเก้าอี้อะ โต๊ะญี่ปุ่น

หนูไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไปซื้อโต๊ะชุดแบบเนี้ยทั้งที่
ตัวละพันไอ้ชุดละชุดละพัน
หนูไม่มีหนูได้แต่มีตังค์ซื้อโต๊ะญี่ปุ่นแต่ไม่มีเก้าอี้
ใช่ก็คือ ใช่ มามา แต่เขาก็มากันนะ เออน่ารักเนี่ย

เคยคิดไหมว่าเราสองคนเนี่ยจะมาถึงจุดนี้
มันไม่ใช่มันไม่เหมือนมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ

แล้วหนูก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเจอแบบพวกพี่สองคนอย่างนี้
หนูไม่เคยคิดไงเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร
จริงต้องออกเป็นเคียงอะไร
หนูจะบอกนะว่าตั้งแต่เรามาคุยกับทั้งสองท่านนะคะ
คือจ๊ะจะบอกว่าสิ่งที่เราควรเอาเป็นตัวอย่างเลยคือ

หาเงินมาบางทีมันไม่ได้ใช้นะพี่

ก็คือแบบว่าอย่างอย่างล่าสุด

ค่อยๆเก็บ เก็บไว้ก่อนมีเมื่อไหร่ค่อยไปไปซื้อ

ถ้าดาวน์รถสักคันหนึ่งมันก็ต้องใช้เงินสูง

ไหนจะมาเจอค่าผ่อนส่งและค่าสึกหรออีก
สู้ชีวิตกันมาขนาดเนี้ยคือมีอะไรอยากจะขอบคุณซึ่งกันแล้วกันบ้างไหม
ขอบคุณที่ ร่วมทุกข์สุข
ส่วนมากจะเป็นทุกข์มากกว่าสุขจะมีน้อย

แม้วันที่วันที่เราไม่มีใครเลยจริง
คือเราไม่สามารถมองหาใครได้

ก็เหมือนอดทนมาด้วยกันหมดแล้วอะพี่
ทนมาด้วยกันทุกอย่างมากกว่า
จากนี้ไปอยู่ตัวแล้วจะมีแต่ความสุขเข้ามาแล้ว

ใครที่แบบว่ากำลังเปิดร้านอยู่

ตอนนี้คนท้อเยอะมากด้วยเศรษฐกิจอะเฮีย

ตื่นมาแล้วเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่

สู้กับชีวิตแล้วกันเต็มที่กับมัน
แล้วก็ใส่ใจลูกค้าลูกค้าก็จะใส่ใจเราอะไรประมาณนี้
ก็สู้อะพี่เพราะว่าหนู

หม้อก๋วยเตี๋ยวใบเดียวหนูก็ยังสู้

อยู่ที่อายุทยาตรงข้ามวัดเจดีแดงครับ
หรือว่าเบอร์ที่ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด ครับ

ครับขอบคุณมากครับ
ด้วยราคาสิบสองบาทก็อิ่มได้
ขายถูกแต่อยู่ได้นาน
และรักษาคุณภาพความอร่อย

ใครมาอายุทยาก็อย่าลืมมาแวะทานกันได้นะครับ
แต่ตอนนี้ขอตามสินแสชัย
ไปดูของสวยงามของสาวกันบ้าง

ตามสินแสชัยไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับคุณโบใช่ไหมครับ เจ็บ

ให้ยกร้านเล็บจากในห้างมาอยู่ริมถนน
แต่ราคาน่ารักกว่าในห้างแน่นอนค่ะ
อย่างนี้คุณโบผมสินแสต้องขออนุญาต
ตรวจฮวงจุ้ยที่ดีอยู่แล้วผมก็คงไว้

ร้านคุณโบเนี่ยจุดที่หนึ่งที่เราจะต้องแก้ไขคือหน้าร้านเลย
ร้านคุณโบเนี่ยข้างหน้าเนี่ยหนึ่งต้องไม่เอาต้นไม้มาขวาง

เพราะฉะนั้นต้นไม้ทั้งหมดจะต้องมาเก็บด้านข้าง

แล้วพร้อมกับมีน้ำล้นน้ำผู้ตรงนี้ได้เลย

จุดที่สองที่ร้านคุณโบเนี่ย

ประตูที่สองตัวนี้หลังประตูนี้เป็นห้องน้ำ
เราจะเห็นหัวชักโคกเลยซึ่งผิดนะฮะ
มันมีความหมายว่าทำให้ทรัพย์เนี่ยหนี
ชักโครกเนี่ยหันข้างมันไม่อุจจาระ
แต่ถ้านั่งด้านนี้เนี่ยฮะผิดเลยนะครับ

ถ้าไม่สามารถย้ายหัวชักโคกได้
ที่ดีควรจะย้ายหัวสะโคกให้หลบไป

พลังก็จะไม่เสียหาย
อีกจุดหนึ่งของร้านคุณโบที่เป็นจุดอ่อนนะครับ
ก็คือโต๊ะสำรองในการทำเล็บตัวนี้มันต่ำไป

บางทีพอใช้โต๊ะนี้เท่าไรมันจะมีเรื่องขุนคล่องหมองใจ
สินแสแนะนำให้เสริมขึ้นมาให้เป็น แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซน
ซึ่งแปลว่าเงินเข้ามาถึงตลอดเวลา
ลูกค้าโมโหยังไงลูกค้าเขาใช้บริการเรา
เห็นจุดที่เสียไปก็หลายจุด

สินแสบอกว่ามีจุดที่ดีแบบฟลุกอยู่ด้วยจุดหนึ่ง
คือตรงไหนล่ะครับเนี่ย
จุดนี้ก็คือจุดที่เป็นจุดปฏิบัติ
แต่งเล็บแต่งอะไรมันต้องมีการใช้น้ำ
คือทิศตะวันตกเป็นมังกรตัวผู้

มังกรจะต้องเป็นน้ำเข้าเสมอ

น้ำออกน้ำเข้าอยู่ตรงนี้

น้ำไหลจากหน้าบ้านทางฝั่งทิศตะวันตก
แล้วไหลไปทางหลังบ้านทางทิศใต้ถูกต้องนะครับ
น้ำเสียย้อนกลับไปทิศใต้
แล้วไปอ้อมออกทิศตะวันออก

จุดนี้ก็คือจุดที่ทำตังค์ได้มากที่สุด

แม่เรียกว่าโชคดีจริงเลยนะครับ
ว่าแต่มีตรงไหนที่เป็นจุดที่ดี
พอจะเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมอีกหรือเปล่าล่ะครับ

ทำให้ลูกค้ามีความสุขนะฮะ

เพราะฉะนั้นลูกค้าที่นี่ต่อขนตาเยอะมาก

รายได้ก็ได้จากขนตาเยอะเหมือนกัน

ท่านผู้ชมครับร้านค้าใดนะครับ
พยายามเอาแอร์ไว้ทิศเหนือแล้วเป่าเข้าไปทางทิศใต้

ต้องทำทุกอย่างเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก
ถึงขั้นแบบต้องไปกู้เงินนอกระบบ
คนหนึ่งสตาร์ทเครื่องรอและอีกคนนึงยืนอยู่ข้างตะแกงไก่

แม่คนเดียวทำได้ทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างเนี่ยขอบคุณหม่าม้าที่แบบเออสู้เพื่อทุกคน น้องคนเล็กอะ

เขาไม่ชอบให้ใครมายืนขายของบริเวณของเขา

สวัสดีค่ะใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้
จะพาคุณผู้ชมไปตามหาร้านไก่ย่างข้างทาง
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นไก่ย่างข้างทางนะคุณผู้ชม
แต่เขาสามารถปลดหนี้ได้
และยังส่งเสียลูกได้ดิบได้ดีไปถึงสี่คน

ตามไปหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงกันค่ะ
ซึ่งร้านที่น้องใบตองจะพามานั้นก็คือ
ร้านไก่ย่างพี่จิ๊บตั้งอยู่ริมถนน
ตรงข้ามซอยคลองลำเจียกยี่สิบห้า
ถ้ามาแล้วเห็นควันขโมงแบบนี้เนี่ย
ไม่ต้องไปหาถังดับเพลิงนะครับ
เพราะว่าเจอควันแบบนี้เนี่ยมาถูกที่แล้วล่ะครับ

เรียกว่าวางถาดไก่ไม่เคยเต็มเลยล่ะครับ
เพราะจะโดนลูกค้าซื้อไปจนหมดซะก่อน
งั้นเราตามน้องใบตองไปกันที่ร้านกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห

ร้านประจำนี่เจ้านี้ปกติคิวยาวมากเลย
แต่วิธีสังเกตคือถ้าควันขึ้นตรงไหนอะ

เขาบอกร้านนี้ย่างไก่กันไม่ทันลูกค้าต้องมารอคุณอา
สั่ง อ๋อเอาหมูโทรสั่งมา ปกติขายยังไงคะ

มีเนื้อไก่มีตับมีตูดมีกลิ่นมีหัวใจ

ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือนี่น้ำจิ้ม

แล้วพี่จิ๊บเปิดขายที่นี่มานานยัง

การทำไก่เราต้องใส่ใจเข้าไป
แล้วแบบเฮ้ยคุณชิมแล้วคุณจะได้รู้ว่า

ไม่เละเกินไปแล้วมีความหอมมันมัน
แต่เมื่อกี้พี่จิ๊บบอกว่าต้องลองต้องลอง
พอง งานที่ลูกค้าจองเยอะที่สุด อืม เป็นไง ตับอร่อย ตับไก่
ไม่แข็งเลยตับมีความแบบนุ่มเหมือนกันค่ะแล้วก็หอมด้วยเดี๋ยวพี่จิ๊บพี่จิ๊บเอาสูตรมาจากไหนอร่อยขนาดเนี้ย พี่จิ๊บขายกี่โมงทุกวัน สูตรคิดลองเอาเอง ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่จะมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแต่ตอนนี้มันเยอะจัดต้องมามา อ๋อ
คุณผู้ชมครับเห็นร้านขายดีขนาดนี้เนี่ย
แต่ชีวิตของพี่จิ๊บก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ
เพราะในแต่ละวันจะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า
ลุกขึ้นมานึ่งข้าวเหนียวและจัดเตรียมของลงรถเข็น
กว่าจะเสร็จก็ตอนเก้าโมงครึ่ง
จากนั้นก็จะเข็นรถออกไปตั้งขายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ซึ่งด้วยความที่ขายดีพี่จิ๊บก็เลยต้องคอยปิ้งอยู่ตลอดเวลา
ถึงขนาดไม่สามารถปลีกตัวออกมากินข้าวกลางวันได้เลยล่ะครับ
แต่ภารกิจก็ยังไม่หมดแค่นั้น
พี่จิ๊บยังต้องไปซื้อของและเครื่องปรุง
เพื่อกลับไปหมักไก่และเสียบไก่
เตรียมไว้สำหรับวันต่อไปนั่นเองล่ะครับ

น้ำจิ้มพร้อมเดี๋ยวไปรับไก่ตรงโน้น
เดี๋ยวหน้าที่ในการที่จะทำให้คนดูรู้ว่า
ปิ้งไก่ยังไงให้อร่อยฝากให้ใบตองแล้วกัน
โอ้ยเอาหอหมูได้แล้วอะ งั้นเดี๋ยว อ่า
หนูรับผิดชอบไปดูวิธีการทำ
แม่ท่าทางจะอร่อยจริงเลยนะครับ
ถึงขั้นมีคนฝากอาหมูซื้อไปเยอะขนาดนั้นเนี่ย
แล้วอย่าลืมที่นัดไว้กับน้องใบตองนะครับ

ว่าน้องใบตองจะฝึกปิ้งไก่สำเร็จหรือไม่
เพราะเคล็ดลับความอร่อยที่พี่จิ๊บบอก
จากการใช้วัตถุดิบที่ดีกับการหมักแล้ว
อีกจุดหนึ่งก็อยู่ที่การปิ้งนี่แหละครับ

เราก็เปลี่ยนมันจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้

วันหนึ่งไม่ทันอะวันหนึ่งหนูก็ทำไม่ได้จริง

โอ้แทงทะลุมือเลยมาพูด

อันนี้สามแล้ว
มันลื่นอะมันจะแทงมืออะ

แล้วเราต้องปิ้งแบบดูยังไงอะแม่
ต้องวางให้มันเป็นตัวก่อนแล้วถึงค่อยกลับงาน
เดี๋ยวต้องใช้ไฟแรงไฟอ่อนยังไงอะแม่
อันนี้ไม่แรงแล้วลูกอันนี้ไม่แรงแล้ว
ปกติเราต้องใช้ไฟประมาณประมาณเนี้ย
ประมาณนี้คือไม่ต้องมีแบบลุกขึ้นมาใช่ไหม

แม่ใช้ถ่านวันหนึ่งเยอะไหม เยอะวันละสิบห้า

เราต้องดูไฟตลอดไหมไม่ให้มันแรงเกินไปอะไรอย่างนี้

ซึ่งเทคนิคในการใช้ไฟของพี่จิ๊บเนี่ยครับ
ก็จะใช้ไฟกลางไม่แรงไม่อ่อนเกินไป
โดยจะต้องคอยสังเกตและใช้ขี้เท่ากลบไฟ
เคลียร์แล้วรอให้ไฟระอุก่อน

ก็จะทำให้ได้ไก่ที่สุกพอดี
หอมลงตัวนั่นเองแหละครับ
อยากฟังเรื่องราวชีวิตของพี่จิ๊บเหมือนกัน
เพราะเห็นบอกว่าขายไก่จนส่งลูกเรียนจบได้ดิบได้ดีกันไปสี่คน
แต่เส้นทางของพี่จิ๊บกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้
ก็ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ

ว่าพี่จิ๊บเขาต้องเผชิญกับอะไรบ้าง

กว่าจะมาได้ขนาดนี้หนักหนาอยู่เนอะ
หนักเมื่อก่อนเคยเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ อยู่บริษัทเกี่ยวกับพวกหลักทรัพย์

มันเป็นช่วงฟองสบู่๕๘ไฟแนนซ์ที่โดนปิด
คือณตอนนั้นสามีสามารถที่จะเลี้ยงทุกคนได้
มีเหตุที่ทำให้สามีจากไป

รักษากันอยู่ประมาณสามปี

พยายามแบบหาของที่เขาอยากกินชอบกินพยายามให้เขากินต้องแบบต้องกินนะกินสักนิดเพื่อจะได้มีแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เดินไปซื้อของกินกับลูกเดี๋ยวเราจะได้ไปไปกับลูก
พาลูกไปกินข้าวด้วยกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นน้องคนเล็กยังไม่สามขวบ นอนอยู่บนอกเขาร้องเพลงแต่พ่อเขาร้องคือร้องด้วยกันอยู่ตรงนั้น
จนแบบว่าพ่อเขาหลับ นี่คือสิ่งสุด
ที่เราเห็น ใช่ ต้องทำทุกอย่างเพื่อหาเงินมา
เลี้ยงลูกถึงขั้นแบบไปรับจ้างล้างห้องน้ำ
แรกก็กู้แค่ สองพัน สามพัน มันไม่เพียงพอ
คนนู้นมาใส่คนนี้กู้คนนี้มาใส่คนนี้
แล้วตอนนั้นจำได้ไหมเราผ่อนยังไง

วันละวันทุกวันละสามพัน

ต้องมาตั้งแต่เช้าอยู่ยันมืด
ลูกคนเล็กเข้าอนุบาล
แล้วน้องต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่าไม่มีเงินจ่าย
ซึ่งถามว่าน้องอายไหมน้องอายเพื่อน
น้องอายเพื่อนน้องต้องหลบตัวอยู่ในบ้านทุกอย่าง
เพราะว่าเสียใจไหมเขาบอกไม่เป็นไร
ด้วยภาระที่หนักอึ้งทั้งเป็นหนี้นอกระบบ
ทั้งต้องเลี้ยงลูกถึงสี่คนด้วยตัวคนเดียว
แต่ถึงอย่างนั้นพี่จิ๊บก็ยังไม่ทิ้งศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง
แม้ว่าจะมีคนเคยมาทาบทามให้ไปเป็นเมียน้อยก็ตาม
แล้วถามว่าถ้าไม่มีเงินบอก
แต่ว่ายอมเป็นไอ้นี่เขาไหม

ใช่ เขาให้ให้คุณใช้เลยอะ

ซึ่งจิ๊บบอกว่าถ้าต้องเป็นเมียน้อย
แล้วอยู่ในซอยเดียวกันหมู่บ้านเดียวกัน

เพราะฉะนั้นพี่หนูร้อยละยี่ดีกว่ามั้ง

ลูกหนูจะเอาหน้าไปไว้ไหน

รู้แค่ว่าเป็นแม่เป็นหนี้

คิดทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อลูก
แม่เปลี่ยนตัดสินใจมาอะมาขายไก่ย่าง
ไก่ปิ้งและไก่ย่างมันเป็นไก่ที่
สาวที่บ้านชอบกิน

แล้วก็ขายตามสั่งไปด้วยแล้วก็ลองทำ
น้องกินเพื่อนน้องซื้อคนซื้อแบบ

แล้วเห็นว่ามีปัญหากับแถวบ้าน
ก็คือการปิ้งไก่ของเรามันใช้เตาถ่าน

โดนร้องเรียนโดนแบบ

โดนมาหลายรูปแบบมากอะแม่

เราอยู่ตรงนั้นจนสุดแล้วเราโดนทำร้าย

ใช่เราโดนส่งคนมาตี

แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์สองคนขี่รถเข้ามา

แค่ไก่หมดแล้วแค่นั้นแหละค่ะ

ทุกคนจะไม่สนใจหรอกว่าเราโดนกลั่น
แต่ว่าทุกคนจะสนใจว่า
เราไม่มีเงินจ่ายเจ้าหนี้เจ้าหนี้มาทำเรา

ซึ่งเมื่อผ่านพ้นวันร้ายฟ้าหลังฝน

เมื่อมีคนใจดีเห็นถึงความพยายาม

ซื้อรถเข็นคันใหม่ใหญ่ขึ้น
ก็เลยทำให้ขายดีขึ้นด้วย
ซึ่งก็คือรถเข็นคันปัจจุบันที่ใช้อยู่นี่เองล่ะครับ
สู้ชีวิตมาตลอดเลยแม่จนตอนนี้ปลดหนี้ได้หมดไหม
ใช้เวลาไม่นาน ซึ่งเราขอข้อตกลงกับเจ้าหนี้ว่า เออ
เราเคลียร์ให้คุณคุณคิดมาว่าคุณจะคิดดอกเบี้ยเราเท่าไหร่
คิดมาแต่หนูขอเวลาแค่เจ้าละหนึ่งเดือน
ซึ่งถ้าเกิดเรามีอยู่ประมาณสี่ถึงห้าเจ้าเราใช้เวลาไม่นาน

สบายโล่งทุกคนสามารถที่แบบ ยิ้มได้
เรียกได้ว่าเป็นหญิงแกร่งอีกคนหนึ่งเลยนะครับพี่จิ๊บ
ที่สามารถต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างมาได้
และทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกจนมีได้อย่างทุกวันนี้
รวมถึงเป็นต้นแบบและแรงผลักดันให้กับลูกทั้งสี่คน
จนแต่ละคนมีการศึกษาที่ดี
เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ในอนาคตนั่นเองล่ะครับ

แต่ว่าเห็นว่าในส่วนที่แม่ทำอะ
ยิ่งทำเยอะเราก็ได้เยอะเองอะไรอย่างนี้พี่
แล้วก็ได้ช่วยแม่ด้วยได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว
อยู่กับแม่อยู่กับยายกับน้องด้วยเงี้ยพี่
ถ้าไปทำงานก็คือแบบไม่ค่อยมีเวลาเลยอะไร เงี้ยพี่ ค่ะ
คุณแม่เป็นต้นแบบเราในเรื่องอะไรบ้าง
สู้ชีวิตเลยพี่แบบแม่อดทนมากแบบแม่ยอมเหนื่อยตากแดด
Single mom ที่แบบ เออไม่ต้องไปง้อใครอะ
สามารถหาเงินแบบฉันสามารถหาเงินเลี้ยงลูกได้ตั้งหลายคน
แบบแม่คนเดียวทำได้ทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างไงพี่
ขอบคุณหมาม้าที่แบบสู้เพื่อทุกคน
ไม่ต้องให้ใครมาดูถูกแล้วอย่างเงี้ยพี่แบบ
เราก็อยู่ของเราถึงอยู่ขายของข้างถนนแบบนี้
แต่เราก็มีความสุขเราได้อยู่กับครอบครัว
ได้มีเวลาให้กันในทุกวันได้ดูแลกันทุกวัน
ขอให้มาม้าอยู่กับหนูแล้วก็น้องไปนาน

ภูมิใจมากพี่ก็มีแม่คนเดียวเนอะ
แล้วแม่ภูมิใจกับลูกขนาดไหนคะ?

ที่เขาแบบเขาไม่ได้เป็นเด็กเกเลถึงแต่ว่าแม่
ถึงแม่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองให้เขา

บอกว่าอยากให้เขาจบปริญญาเขาจบให้
อะวันนี้ก็มีเป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวัน
ที่แบบบรรยากาศอาจจะดูแบบว่าบ้านบ้านนิดนึง
แต่ว่าความรักความอบอุ่นนี่มันแบบเปี่ยมล้นมาก
บอกคุณแม่ได้เลย ก็อันนี้มีพวงมาลัยมาให้มาม่า
ก็ขอบคุณหม่าม้านะคะ

จากนี้ก็ไม่ต้องลำบากแล้วแหละก็ช่วยกันทำมาหากิน

แอบได้ยินมาว่าลูกสาวน้องคนเล็กอะมีเซนส์อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอเกี่ยวกับอะไรแม่ อ่า ใช่เขาสามารถสื่อเขา สามารถมองเห็น อย่างตายายอย่างเงี้ย เขา อ๋อเหรอ

เขากลัวว่าเราจะไปทำพื้นที่ของเขานั้น ขอให้
ต้องการไปจ่ายค่างวดบ้านเนี่ยเหลือเวลาไม่กี่วัน

เราไหว้เขายังไงอะคะก็จะไหว้ดอกไม้

บุหรี่ขนมน้ำจะทำเป็นประจำ

น้องว่านฝากร้านหน่อยค่ะ

อยู่ถนนคลองลำเจียก ยี่สิบห้า ค่ะ

ก็เวลาเปิดคือเปิดทุกวันค่ะพี่

ต้องบอกว่าวันนี้ได้มุมมองแนว

แม่เคยมีลูกค้าวีนไหมแบบว่ามารอนานเกินไป
หรือว่ายังไง ใช่มีค่ะ บางคนขับรถมาสามครั้งยังไม่ได้กินเลย
ทำไมมันซื้อยากซื้อเย็น เออ อดทนมาก่อนแล้วกัน อุ้ยจริงเหรอ ต้องอดทนนะ